เหตุการณ์บนท้องถนนเหมือนกันคุณผู้ชม
อันนี้เป็นวิธีการป้องกันภัยที่อาจจะเกิดขึ้น

เดาๆกันก่อนพร้อมดูภาพเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง
หรือราวลูกกลิ้งป้องกันภัยสาธารณะ
ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของเกาหลีใต้
โดยลูกกลิ้งสีเหลืองที่ติดตั้งไว้ที่จุดทางโค้งอันตราย
จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนมากขึ้น
ก็จะถลายลื่นไปตามแนวของลูกกลิ้ง
แล้วก็กลับเข้าสู่เส้นทางเดิมค่ะ
ซึ่งคลิปนี้เพจดังต่างก็นำมาแชร์กันเยอะนะคะ
ล่าสุดยอดเข้าชม ห้าสิบหก ล้านครั้งแล้วเยอะมาก โอ้
ซึ่งชาวเน็ตเนี่ยก็มองว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะคะ
อยากให้ไทยนำมาใช้บ้างเพื่อช่วยลดอุบัติเหตุค่ะ

ผู้อำนวยการสำนักอำนวยความปลอดภัยกรมทางหลวง
ก็เปิดเผยว่าในไทยเนี่ยจริงแล้วมีการเริ่มนำนวัตกรรมมาใช้แล้วนะคะ
แต่ยังอยู่ในขั้นตอนศึกษาทดลอง
ซึ่งอนาคตจะต้องพิจารณาดูความเหมาะสม
ว่าจำเป็นที่จะติดตั้งหรือไม่
สามารถสร้างความปลอดภัยได้มากน้อยแค่ไหน
รวมไปถึงเรื่องของราคาด้วยค่ะ
ตอนนี้นะปัจจุบันในไทยค่ะ
ติดตั้งอยู่ในบางพื้นที่ของแขวงทางหลวง
มีแล้วนะคะอย่างที่พัทยาบริเวณเกาะล้าน

โค้งอันตรายในจังหวัดนนทบุรี
เช่นที่โค้งร้อยศพหน้าหมู่บ้านชนลดา
ซอยวัดลาดประดุกในระยะทาง สองร้อย เมตร
ภายใต้งบประมาณจัดซื้อจัดจ้างทั้งสิ้น
หมื่นบาทค่ะ เนี่ยมันจะแบบ มันจะไม่ได้แข็ง

แล้วพอมันหมุนได้มันก็ช่วยสไลด์รถ
ให้แบบไปข้างหน้ามากกว่าที่จะสะท้อนแล้วก็กระเด้งกลับ
ใช่แต่พอมันเป็นสไลด์มันเป็นลูกกลิ้งอย่างนี้
มันจะยิ่งเร็วขึ้นไหม?
พอเวลาไปอย่างเงี้ย แต่จริงถ้าชนน่าจะ
น่าจะเบรกความเร็วได้

เหมือนลักษณะเวลาเราไปโดนกับลูกกลิ้งมันมันจะยิ่งแบบยิงสไลด์ไป
เนี่ย ยิ่งไปเร็วขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนเล่นโรลเลอร์เบลดเหรอคะ

นี่ไงบ้านเราบอกว่าอยู่ในช่วงของการทดลองตรวจสอบใช่ไหม
ใช่ทดลองตรวจสอบแล้วก็เอาไปติดตรงที่จุดอันตรายบ่อยๆ ก่อน
อันดับแรกนะคะแต่อย่างน้อยว่ายังไงก็ปลอดภัย

เอออันนี้ก็ยัง แบบลดแรงกระแทกไปแม้จะไหลไปเร็วอืม
แต่ว่าข้างหน้าถ้ามีรถอยู่ก็จะอีกกรณีหนึ่งเหมือนกัน
เราจะรอจนถึงนวัตกรรมที่แหกโค้งชนข้างแล้วเสียหายน้อยที่สุด